ดีนี่แป้งเด็กออร์แกนิก สูตรลดฟุ้งกระจาย หอม สบายตัว
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ อืม แอลกอฮอล์ สุก
แอลกอฮอล์สิ นะครับ เนาะ กลับมาเจอกันกับข่าวที่ค่อนข้าง
ที่เรากลัวกันมากที่สุดค่ะเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับสายพันธุ์อินเดีย
นะฮะแต่แน่นอนวันนี้ยอดของผู้ติดเชื้อสักนิดหนึ่งก่อน
เยอะอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ซึ่งนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
โศกสบคก็มีการรายงานสถานการณ์ในประเทศไทยค่ะ
วันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สามพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด รายค่ะ
แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อใหม่นะคะ สองพันห้าร้อยสามสิบ ราย
แล้วก็อยู่ในเรือนจำเนี่ยเก้าร้อยห้าสิบเอ็ดรายยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสม
หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหกสิบหก ราย หายป่วยแล้ว เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่ ราย
อยู่ระหว่างการรักษาสี่หมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ดราย
ในจำนวนนี้มีอาการหนักนะคะก็คือปอดอักเสบเนี่ย
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด รายนะ แล้วก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ย
สี่ร้อยแปด ราย มีผู้เสียชีวิตเพิ่มสำหรับวันนี้นะคะ
สามสิบสองรายยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมเจ็ดร้อยสามสิบห้ารายแล้ว
ทางด้านในแพทย์ทวีสินก็เปิดเผยค่ะบอกว่าสบคชุดใหญ่นั้นก็มีการเห็นชอบให้อนุมัติ
ขยายระยะเวลาการใช้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกท้องที่ทั่วราชอาณาจักรเลยค่ะ
คราวที่สิบสอง ตามข้อเสนอของศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
แล้วก็สภาความมั่นคงแห่งชาติออกอีกหกสิบวันนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนไปจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ค่ะ
อย่างไรก็ตามก็จะมีการนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอีกครั้งก่อน
ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาแล้วก็จะมีผลบังคับใช้ต่อไป
ซึ่งตอนนี้ก็คือเปิดเทอมอย่างวันที่หนึ่งมิถุนาก็เลื่อนไปเป็นวันที่สิบสี่มิถุนาอยู่ตอนนี้
อย่างที่เราบอก สิบสี่จะต้องเลื่อนอีก นั่นน่ะสิพี่
ณตอนนี้สอบคอเขาประกาศอย่างเป็นที่เรียบร้อยที่เมย์พูดไปก็คือนู่นเลยสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเลย
กว่าที่เราจะกลับมาไม่รู้ล่ะสามสิบเอ็ดกรกฎาก็อาจจะต่อไปอีกเรื่อย
เพราะว่าอย่างที่เราพูดกันว่าวันนี้ถ้าสมมุติใครดูแถลงการของสบคนะครับ
แพทย์ทวีสินก็พูดเลยว่ามีการตรวจพบผู้ติดเชื้อจำนวนมาก
เขาใช้คำว่าจำนวนมากก่อนในแคมป์คนงานตรงหลักสี่นะฮะแล้วก็มีคนงานติดเชื้อโควิดสิบเก้าสายพันธุ์อินเดีย
เมื่อตอนเช้าตอนช่วงบ่ายแล้วกันช่วงที่คุณหนุ่มอ่านข่าวอยู่เนี่ย
ก็จะประมาณสิบห้าคน สิบห้าคนแต่ก่อนเราเข้ารายการล่าสุดเนี่ยเป็นสามสิบกว่าคนแล้ว
เดี๋ยวจะไล่เลี่ยงให้ฟังนะฮะโดยทั้งหมดตอนนี้ เขาอยู่ในแคมป์คนงานถูกต้องไหมพี่หนุ่ม
โอกาสที่มันจะกระจายมันมีอยู่แล้ว ตอนนี้มันมีโอกาสจะกระจายสูงเพราะว่า
ในช่วงเช้าที่เจอกันสิบห้าคนแล้ววันนี้เขาเอากลุ่มเขาใช้คำว่ากลุ่มตัวอย่างพี่หนุ่มคือแปดสิบคน
คนตอนนี้ณตอนนี้นะฮะก่อนเข้ารายการข่าวใส่ไข่เนี่ย
เจอแล้วสามสิบกว่าคน ก็เกือบครึ่ง ก็เกือบครึ่ง
แต่ขนาดนี้ทางสอบคอเขาบอกว่าหนึ่งอยู่ในความดูแลของแพทย์เป็นอย่างดี
รวมทั้งมีการส่งทีมสอบสวนโลกลงไปพื้นที่ดังกล่าวเพื่อควบคุมการป้องกันการติดเชื้อแล้ว
ขณะเดียวกันโฆษกกรุงเทพมหานครครับ ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมือง
ได้โพสต์อัปเดตคลัสเตอร์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครว่า
จากการสอบสวนโรคตรวจหาเชิงลุกเนี่ย พบกลุ่มก้อนผู้ติดเชื้อกลุ่มใหม่อีกหนึ่งคลัสเตอร์
เป็นแคมป์คนงานที่บางพลัดฮะค่ะไปเจอที่บางพลัดอีก
ซึ่งตอนนี้ปิดแคมป์แล้วปิดแคมป์เพื่ออะไร
เพื่อสอบส่วนโลกเพื่อค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอันนี้จำเป็นมาก
ทำให้ตอนนี้นะครับ กรุงเทพมหานครเรามีอยู่ทั้งหมดสามสิบหกคลัสเตอร์
หรือถ้าสมมุติจะพูดเลยคือสามสิบหกจุดใหญ่ เอาภาษาแบบชาวบ้านของเราเนี่ยสามสิบหกจุดใหญ่
ซึ่งอยู่ในระหว่างการสอบสวนควบคุมโรคยี่สิบเจ็ดคลัสเตอร์แล้วก็แปดคลัสเตอร์เนี่ย
เขาก็บอกว่าเขาสามารถควบคุมได้แล้วแล้วก็ใกล้ปิดการสอบสวนโลกแล้วนะฮะ
แล้วก็ขอความร่วมมือทุกคนเพราะฉะนั้นณวันนี้คือถ้าสมมุติเขาประกาศมาขนาดนี้
ทุกพื้นที่ในกรุงเทพมหานครเกือบเป็นจุดเสี่ยงหมดเลยนะพี่หนุ่ม
ถ้าเราไล่เรียงกันแล้วทุกพื้นที่ในกรุงเทพมหานครเนี่ย
ถือว่าเกือบเป็นจุดเสี่ยงหมดเลยล่าสุดครับกรมวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นะครับ
ผยผลตรวจรหัสพันธุกรรมเชื้อโควิดจากแคมป์ก่อสร้างแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงเนี่ย
เขาเอามาแปดสิบตัวอย่างอย่างที่เมื่อกี้บอกไปแปดสิบตัวอย่างพบเป็นสายพันธุ์อินเดียแล้วตอนนี้นะฮะ
จากแปดสิบตัวอย่างนะฮะพบเป็นสายพันธุ์อินเดียสามสิบหกตัวอย่าง
เป็นคนไทยยี่สิบเอ็ดคนเป็นพม่าสิบคนเป็นกัมพูชาห้าคน
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ปุ๊บเมื่อเจอสายพันธุ์สายพันธุ์อินเดียปุ๊บ
ก็ต้องไปตรวจคลัสเตอร์ที่เมื่อกี้เราพูดมาทั้งหมดคลัสเตอร์เกี่ยวกับคลัสเตอร์ก่อสร้าง
ก็ต้องไปตรวจหมดเลยนะครับแล้วก็จะต้องดูกันต่อไปว่าตอนนี้อย่างแรกเลย
ต้องดูการกระจายตัวของไอ้เชื้อตัวนี้ว่ามันกระจายตัวไปถึงไหนแล้ว
แล้วก็ต้องไปดูอีกอย่างหนึ่งด้วยว่าเมื่อเราฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ย
มันตอบสนองกับวัคซีนที่เราฉีดไปเปล่านะครับซึ่งเขาบอกจากการเฝ้าระวังการกลายพันธุ์
ของเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยกรมวิทย์ได้ตรวจรหัสพันธุกรรมจากตัวอย่างที่ส่งมาจากแคมป์คนงานก่อสร้างเนี่ย
ตัวอย่างปรากฏว่าสามสิบหกตัวอย่างเฮ้ยเจอจริงจริงเจอจริงจริงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
ตอนนี้ในประเทศไทยของเราเนี่ยที่เจอโควิดโควิดกันเนี่ย
ยังยอมรับว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นของสายพันธุ์อังกฤษ สายพันธุ์อังกฤษใน แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เราเพิ่งตรวจสอบสายพันธุ์อินเดียแล้วเราก็จะขยายการนำตัวอย่างจากคลัสเตอร์อื่น
มาตรวจรหัสพันธุกรรมว่ามันเป็นโควิดที่กลายพันธุ์หรือเปล่า
ก็คือวิธีการทำได้ก็คือการตรวจรหัสพันธุกรรมเนี่ยแหละฮะ
ซึ่งเขาบอกเลยว่าจากข้อมูลของสาธารณสุขอังกฤษนะครับพบว่าสายพันธุ์อินเดียเนี่ยทำไมเราต้องกลัวสายพันธุ์อินเดีย
วันนี้เขาพูดเลยว่าอันนี้เป็นข้อมูลจากสาธารณสุขอังกฤษเขาบอกเลยว่าไอ้สายพันธุ์อินเดียเนี่ย เราว่าอังกฤษเร็วแล้วใช่ไหมพี่หนุ่ม
เขาบอกสายพันธุ์อินเดียมีการแพร่กระจายได้ค่อนข้างจะรวดเร็ว คล้ายกับสายพันธุ์แต่ยังไม่พบหลักฐานที่มีผลต่อความรุนแรง หรืออัตราการเสียชีวิตยังตอบสนองต่อวัคซีนได้อยู่
ก็คือวัคซีนยังเอาอยู่เขาว่าอย่างนั้นนะฮะจึงไม่ควรพวกเราทุกคนเนี่ยยังไม่ต้องไปตื่นเต้น อย่าไปวิตกจริตมากเกินไป นะแล้วก็ตอนนี้ สิ่งที่ตอนทุกคนที่ต้องเฝ้าระวังก็คือสองสายพันธุ์อย่างที่เราบอกตอนนี้สายพันธุ์กี่แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ยังมีสายพันธุ์อินเดียเรายังมีสายพันธุ์แอฟริกาใต้อีกนะฮะแต่ แอฟริกาใต้นี่ยังยังยัง ไม่มา อืมใช่แล้วมี บราซิลอืมค่ะ ยังไม่มี เข้ามาแล้วก็ บราซิลก็ยังไม่เข้ามาเพราะ ฉะนั้นตอนนี้ถ้าสมมติคนไทยที่เจอแล้วจริงๆ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือสายพันธุ์อังกฤษ แล้วเราก็เจอสายพันธุ์อินเดียวันนี้เป็นวันแรกนะครับแล้วก็
ต้องดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปตรงนี้ผลการล่าสุดนายแพทย์โอภาษณ์อย่างที่บอกอธิบดีกรมควบคุมโรคเขาก็เปิดเผยครับเขาเปิดเผยถึงว่าไอ้คัสเตอร์หลัก๔เนี่ยเชื้อกว่าวิด๑๙มันมีการแพทย์ระบาดในบ้านเราส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์อังกฤษอย่างที่เมื่อกี้อธิบายกันไปซึ่
ของโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็คือ สิ่งหนึ่งซึ่งอันนี้จะบอกฝากบอกไปด้วยแล้วกันนะครับพอดีว่า ได้ไปเห็นคลิปของญี่ปุ่นเข้ามาอัน หนึ่ง เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วในประชากรของญี่ปุ่นเองเนี่ยที่ติดโควิดทั้งๆที่ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ย มันมาจากการที่เราใส่หน้ากากอนามัยไม่ถูกวิธีนะ เออจริงๆการใส่หน้ากากอนามัย อืมอืม

มันอาจจะอึดอัดหน่อยแต่ว่ามันจะกันคุณได้ บางคนเนี่ยเหมือนใส่แบบแปะๆไว้แล้วก็พอพูดปุ๊บมันก็ตกพูดก็ตกอะไรเงี้ยนะฮะก็ เขาเรียกอะไรอะ มันมีโอกาสที่มันจะติดได้นะฮะอันนี้อันนี้คือสำคัญมากๆนะครับแล้วก็มือเนี่ยเอาล้างบ่อยๆ เออสำคัญนะครับ
อีกสิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าวันนี้คนที่เขาถามว่าสรุปแล้วเนี่ยเมื่อสายพันธุ์อินเดียเข้ามาเนี่ยมันจะมีการดื้อวัคซีนหรือเปล่า
มันเจอสายพันธุ์นี้คือคนที่อะอย่างสมมุติคนงานเขาไปซื้อข้าว
ก็ต้องกินข้าวเหมือนกันถูกต้องไหมล่ะเขาไปซื้อข้าวซื้อของ
ตอนนี้เขาก็มีการตรวจเจอแล้วณวันนี้เขาบอกขนาดนี้ข้อมูลยังไม่พบว่า
ที่เรากำลังจะใช้เนี่ยนะฮะโดยข้อมูลทางวิชาการพบว่าวัคซีนยังสามารถใช้ได้กับทั้งสองสายพันธุ์คือทั้งสายพันธุ์อินเดียแล้วก็สายพันธุ์อังกฤษ
ตอนนี้นะฮะตอนนี้นะครับอย่างที่ขอเน้นอีกครั้งหนึ่งว่าข้อมูลจากประเทศอังกฤษเขาพูดเลยว่าสายพันธุ์ที่มีความกระจายสายพันธุ์ที่มีความสามารถในการกระจายโรคเนี่ยจริงๆแล้วก็คือไม่ต่างจากสายพันธุ์อินเดียคือสายพันธุ์อังกฤษพอๆกันเลยนะครับแล้วก็ยังไม่มีข้อมูลบ่งชี้ว่าความรุนแรงของสายพันธุ์อินเดียเนี่ยมากกว่า
สายพันธุ์อังกฤษ อันนี้คือสิ่งที่เขาพยายามจะพูดกันอยู่นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าจากเมื่อเช้านี้ที่ข่าวนำเสนอไปบอกว่าสิบห้าคนนะตอนนี้เขาเอาผลผล ผลแปดสิบ แปดสิบตัวอย่างอะ แปดสิบตัวอย่างเจอสามสิบหกตัวอย่างนี่ถือว่าเยอะมากนะฮะเกือบครึ่งนะ เกือบครึ่ง
อันนี้คือที่แบบเป็นสายพันธุ์อินเดียขณะที่อินเดียเองเขาก็มีเชื้อราดำตอนนี้ที่กำลังแบบแพร่กันเยอะมากทีเดียว
สำหรับที่นั่นมันก็เลยทำให้อาการของนอกจากการเป็นโควิดแล้วเนี่ยมีเชื้อราดำผสมเข้าไปอีกอาการก็รุนแรงมากกว่าเดิมด้วย
อย่างถ้าสมมุติเราดูกันหลายอย่างเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแบบว่าเป็นเรื่องที่ตอนนี้เรื่องอื่นเงียบไปเลยอะ

นะฮะ แต่วันนี้ที่มีอีกเรื่องหนึ่งที่คนตาม ทองทิพย์ที่พี่หนุ่มไล่ล่าวันเนี้ย เนี่ย คือ อืม
คนบอกว่าพี่หนุ่มจะมาทันไหมคะวันนี้อยากฟังจริงทันนะคะ
พี่หนุ่มเขามาทันเพราะเขาได้รับฉายามัจจุราชแห่งวงการซาตานแห่งโลกอย่างรู้

ไม่ก็คือเรื่องท้องทิพย์เนี่ยนะฮะก็คือมันเป็นประเด็นที่มันเกิดขึ้นที่สุพรรณบุรี นะครับ อืม
เรื่องของเรื่องนี้ก็คือมีคุณพ่อคุณแม่คู่หนึ่งนะครับ
เมื่อวานเนี้ยคุณพ่อเองเนี่ยก็บอกว่าไปรับศพลูกมานะครับคนหนึ่งแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ศพเนี่ยก็ถูกห่อผ้ามาแล้วก็เอาไปที่วัด
ปรากฏพอเปิดภาพมาปุ๊บไม่มีศพอยู่ในนั้น

เด็กหายไปก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นเรื่องมันถึงได้มีการเปิดเผยออกมานะครับ
คือสรุปแล้วเนี่ยนะฮะก็คือกลายเป็นว่าพ่อแม่คู่นี้คือคนหนึ่งเนี่ยชื่อคุณนัทเป็นพ่อ
คุณเตยเนี่ยเป็นแม่ทั้งคู่เนี่ยยืนยันตัวเองนั้นท้องแฝดนะฮะ
มีลูกสองคนนะครับอยู่ในท้อง ไปฝากครรภ์เอาไว้นะฮะที่โรงพยาบาลบางปะม้า นะครับ
ทีนี้เนี่ยพอถึงวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมา ตัวทางคุณ นัท กับคุณ เตยเนี่ยนะครับ
ก็ไปที่โรงพยาบาลนะครับก็ไปไปเช็คไปตรวจไปอะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏว่าคุณหมอก็บอกว่า เนี่ย จำเป็นที่จะต้องคลอดแล้วนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดคือ อืม
คือตัวเธอเองเนี่ยนะฮะคือคุณแม่เนี่ยเคยมีการคลอดลูกมาแล้วครั้งแรกโดยการผ่าตัด
ทีนี้ทางฝั่งของคุณหมอคือเธออ้างอย่างนั้นก่อนนะเธออ้างอย่างนั้นก่อน
บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะต้องมีการส่งตัวเนี่ยไปหาอีกโรงพยาบาลหนึ่งก็คือโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชให้ไปผ่าที่นั่น
ทางฝั่งของคุณแม่ก็บอกว่าเนี่ยกำลังจะเดินทางออกมาแล้วนะฮะกำลังจะขึ้นรถออกมารถเข็นออกมาปุ๊บปรากฏว่าท้องลูกเนี่ยลูกเนี่ย
ติดต่อกลับมาจากโรงพยาบาลยมราชแล้วก็บอกว่าเด็กชายนะฮะหัวใจเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหยุดหายใจไปหมอพยายามช่วยแล้วสุดท้ายเสียชีวิตส่วนเด็กหญิงยังแข็งแรงดีอยู่นี่นะฮะคือเธอได้รับคำตอบมาแบบนี้ก็เลยมีการนัดแนะแล้วเธอก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลบางประมาฮฮ

พยาบาลเนี่ยก็เอาลูกออกมาให้แล้วก็พันตัวลูกออกมาแล้วบอกว่าไม่ต้องเปิดนะ เออเดี๋ยวถ้าเปิดเดี๋ยวจะติดเชื้อเอาไปแล้วก็ไปเผาเลย คุณแม่เนี่ยก็เลยเอากลับมากับคุณพ่อนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยไปที่วัดก็ไปเปิดอย่างนี้ก็ไปเจอพ่อก็เลย ไม่เจอศพ พ่อก็เลยไลฟ์เกิดขึ้นเนี่ย อืม อืมไม่เจอศพ
ราวของตกขาว แล้วก็เรื่องราวของการอักเสบส่วนอื่น ๆ ในร่างกาย ไม่ได้ไปคลอดลูกที่นั่นแต่อย่างใด ไม่ได้คลอดลูก ทางฝั่งโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชเขาก็ชี้แจงบอกว่ามันไม่ใช่ จริง ๆ แล้ว เลย ฝากครรภ์ด้วย
เนี่ยเด็กสองคนนี้ไม่เคยถูกส่งมาที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
เลย ไม่มีตู้องตู้อบไม่เคยเอามาเข้าเลยทั้งนั้น แม่ก็ อืม
งงว่าอ้าวมันเกิดอะไรขึ้นเออสังคมก็เลยงงว่ามันเกิดอะไร
ขึ้น อันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเป็นภาพที่คุณแม่เนี่ยไปที่
โรงพยาบาลเจ้าพญายมราชวันที่ไปรับศพน้องนะฮะเมื่อกี้นี่เป็น
กระบะคันที่วงไว้คือรถกระบะที่เขาขับเข้าไปข้างในแต่
สิ่งหนึ่งนะฮะซึ่งวันนี้ได้มีการเปิดเผยออกมา คือเมื่อกี้ที่
ผมบอกไว้คุณแม่เองเนี่ยได้ขึ้นไปที่ชั้นสามที่หน้าห้องกุมารเวศ
ใช่ไหม แต่พอไปนั่งดูกล้องวงจรปิด นะฮะคุณแม่บอกไปตอน
โมงเย็นนะครับไปที่นั่นสี่โมงเย็น ทางฝั่งของโรงพยาบาล
เขาเอากล้องมาดูเลยนะฮะชั้นสามห้องหน้าห้องกุมารเวศตั้งแต่
บ่ายสองจนถึงหกโมงเย็นแล้วดูไปถึงสองทุ่ม ไม่ปรากฏร่างคุณ
แม่ไม่ปรากฏหน้าคุณแม่คนนี้คุณเตยคนนี้
ขึ้นไปชั้นสามแต่อย่างใด ไม่มีการคลอดลงคลอดลูกไม่มี
คือไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไปรับศพไม่มี ไม่มี นะฮะ เนี่ยมันก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้น
วันนี้เขาก็มาออกรายการผมนะครับคือเขาแค่ต้องการอยากจะรู้ว่า
ลูกคนที่สองของเขาลูกอีกคนนึงที่เป็นผู้หญิงไปไหน
แล้วศพลูกชายเขาไปไหน เข้าใจไหม
สรุปลูกตายกี่คน แล้วอีกคนหนึ่งหายไปไหนอะ มันมี คนเดียว
ก็นี่ไงเขาบอกว่าพยาบาลก็เข้าไปถ่ายรูปออกมาให้แล้วก็เป็นเด็กคนนึงเนี่ย
แต่มันดูตัวใหญ่อ่าปรากฏว่าภาพนั้นน่ะมีการเอาไปเปรียบเทียบกัน
ไปเอาภาพมาใช้เออแต่คุณแม่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนเอามา
แต่พยาบาลคนนั้นน่ะเป็นคนเข้าไปถ่ายมา แล้วเอารูปนั้นมาให้ดู
แล้วเด็กใน นั้นประมาณสามโลกว่าแต่เด็กที่เขาบอกคลอดออกมาประมาณโลกว่า งงเนาะ
เขาบอกตัวเล็ก ซึ่งมันก็ไม่ใช่อีก ประเด็นก็เลยวุ่นวายไปหมดเลยคราวนี้นะฮะ
ก็ทางเขาก็มาออกรายการแล้วก็ต้องการเรียกร้องความเป็นธรรม

ไม่ได้เกี่ยวกับการมีลูกเลย อืม ก็เนี่ยนะฮะก็คือเป็นเป็นเป็นทางโรงพยาบาลก็แถลงออกมาทีเนี้ยปรากฏว่า
แถลงลงโทยาะบริหิต

เป็นยังไงก็คือนั่งไล่ซักกันไปสุดท้าย
ผมก็เลยขอความร่วมมือกับคุณพ่อคุณแม่ว่า
ผมขอพาทั้งคู่ไปตรวจเลยได้ไหม

ไปตรวจแล้วมีการคลอดลูกมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
คือมันสามารถพิสูจน์ได้ มันสามารถดูได้
วันนี้ผมก็เลยพาคุณพ่อคุณแม่คู่นี้
ไปที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
นะครับก็คือเพื่อที่ไปตรวจสอบในแผนกสูตินรีเวช

ปรากฏว่าผลของการที่ไปตรวจ

อย่างแรกเลยเนี่ยนะฮะคือเขาดูที่ปากมดลูก
ปากมดลูกเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการคลอดลูกออกมานะ
แล้วคือคลอดออกมาเนี่ยคือสันนิษฐานได้สองอย่าง
คือหนึ่งถ้าเด็กตัวเล็กคลอดออกมา
ก็คืออาจจะไม่ต้องไปคลิป
หรือว่าตัดไอ้ตรงแถวฝีเย็บ
เพื่อที่จะขยายปากมดลูกเพื่อเอาเด็กออกมา
ถูกไหมฮะสองนะฮะ

ปากมดลูกเนี่ยต้องมีร่องรอยของการขยายออกอยู่แล้ว

แต่พออาจารย์หมอท่านนี้ไปดูนะครับ

ตอนที่คลอดลูกคุณหมอเขาขลิบไหม

ก็คือมีการ ตัดเนื้อผ่าตรงตรงปากมดลูกออกไป
เพื่อขยายเพื่อขยายให้กว้างขึ้นเพื่อเอาเด็กออกมา

เขาก็ไปดูเรื่องในของมดลูก
มดลูกเนี่ยถ้าเกิดผู้หญิงที่คลอดลูกนะฮะ

แต่ของน้องคนนี้ของน้องเตยคนนี้
พอคุณหมอไปตรวจอัลตราซาวน์แล้วก็เช็คดูหมดแล้วเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่ามดลูกอยู่อย่างนี้

เหมือนปกติเหมือนผู้หญิงทั่วไป

ไอ้ประเด็นนี้ มันก็ไม่รู้ทำไง

ผมก็โอเคยินดีก็เดี๋ยวลองไปตรวจดูอีกทีแล้วกัน

อีกสิ่งหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งซึ่งมันสำคัญมาก
คือเธอเองเนี่ยเอาน้ำนมมาให้ดู

เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่ตั้งคันมีลูกเนี่ยก็จะมีน้ำนม

ผมก็เลยบอกงั้นขอตรวจเลือดดูฮอร์โมนเลย

เพราะคนท้องฮอร์โมนจะไม่ปกติอยู่แล้ว
ใช่ฮอร์โมนตัวนี้ชื่อว่าโปรแลคติน

ก็คือฮอร์โมนที่มันอยู่ในร่างกายของของ
ผู้หญิงที่เวลาที่แบบว่าเขาตั้งคันขึ้นมา

โปรเรคตินเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ
ไปถึงยี่สิบอ่าต่ำกว่าสิบไปถึงยี่สิบห้า

แต่ถ้าเกิดว่าผู้หญิงนะครับที่ตั้งครรภ์อยู่ โปรเลคตินเนี่ย สองร้อยขึ้น
มันจะค่อยขึ้นไปเรื่อยตามสัปดาห์ เยอะ ขึ้นเรื่อย สอง ร้อยขึ้นอ่าถ้าท้องเนี่ยประมาณสองร้อยขึ้น
ถ้าผู้หญิงที่คลอดลูกไปแล้วเจ็ดวัน โปรเลคตินเนี่ยจะลดลงมาเหลือหนึ่งร้อย
เดือนลดลงมาอีกลดมาสามเดือนไม่ลดเหลือหนึ่งร้อย นะครับ
แต่ว่าน้องคนนี้ ไปตรวจเนี่ยปรากฏว่า มีอยู่แค่สิบ โอ้ยก็ไม่ท้องแล้วล่ะ
เข้าใจป่ะ คือทุกอย่างมันถูกมันถูกมันถูกพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ น้องท้องทิพย์หรือเปล่า
แล้วเขาทำเพื่ออะไรก่อน คืออันนี้เราก็ไม่ได้ไม่ได้ไปบอกว่าน้องเขาโกหกหรืออะไรไง
คือผมก็ไม่อยากจะไปใช้คำนั้นนะนะผมก็ไม่รู้ว่าเขามีความจำเป็นหรือมีเรื่องอะไรที่เขาต้องพูดแบบนี้
บอกได้ลูกแฝดด้วยชายคนหญิงคนด้วย
ซึ่งพอผลเลือดออกมาเนี่ยผมก็ยังบอกเลยว่าเนี่ยน้องมันเป็นแบบนี้นะ
คือคืออะโอเคผู้หญิงที่ผู้หญิงที่ไม่ได้ท้องนะไม่ได้ท้องนะต้องบอกว่าไม่ได้ท้อง
แต่มีน้ำนมเนี่ยมันก็เคยเกิดขึ้นถูกไหมมีน้ำนมเนี่ยแต่ว่าไปเช็คเนี่ยโปรแลคตินยังไงก็ต้องขึ้น
ถ้าไม่ได้ท้องแต่มีนมเนี่ยนะมีน้ำนมเนี่ยโปรเลคตินขึ้น
แต่อันนี้มันไม่มันไม่ขึ้นไงมันมีแค่สิบ ถ้าคลอดลูกมาแล้วเจ็ดวันเนี่ยโปรแลคตินต้องมีค่าอยู่ที่หนึ่งร้อย
ใช่ฮอร์โมนเนี่ยเห็นชัดมากเพราะว่าเพื่อนเพิ่งจะมีโอกาสได้คุยกับเพื่อนเมื่อวานนี้เรื่องท้องไม่ท้องเนี่ย คือเพื่อนเขาก็จะแบบค่อยๆบอกเหมือนกันว่าเวลาพอเริ่มท้องฮอร์โมนก็จะค่อยๆขยับแต่เขาก็พยายามดูว่าเอ๊ะตัวเองฮอร์โมนขึ้นไหมถ้าฮอร์โมนขึ้นแสดงว่าฉันจะท้องอะไรอย่างเงี้ย เออเรื่อง ฮอร์โมนก็ อืมนั่น น่ะสิ เขาเอออืม แปลกๆแล้วนางจะทิปทำไมเธอจะท้องท้องเธอทิป ทำไม อือหือ ก็ ก็ก็เนี่ยแหละก็คือเรียกร้อง

คุณแม่ถ้าเกิดสมมุติเราท้องแล้วก่อนหน้านั้นก่อนเก้าเดือนอะ

อันนี้พูดจริงเคสที่แบบว่าท้องแล้วไม่รู้ตัวเองมันมี
มันใช่ เขารู้อะ มันมีแต่หมายถึงว่า แต่นี่เด็กแฝดนะเธอถ้าสมมตินี่เด็กแฝด
นะแฝด ดีด้วยแฝดไทยแต่ทีเนี้ยมันก็ผมก็ยังสงสัยแล้วไอ้น้ำนมนั้นมาจากไหน
แล้ว มัน มีจริงๆหรือเปล่ามันมีจริงๆไหม ไอ้ นมที่เป็นถุงถุงถุงถุงอะฮะ
น้องคนนี้เอานมเนี่ยไปฝากใส่ตู้เย็นเธอไว้
หรือเอามาจากคนอื่นหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้
อันนี้เป็นเรื่องที่ตอบไม่ได้แต่จะมีนมหรือไม่มีนมเนี่ย
คือทุกอย่างมันถูกตรวจ สอบโดยวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ คือถ้ามีน้ำนมมากขนาดนั้นอะ มันตรวจได้อืม

ใช่ ถ้าสมมุติคุณมีน้ำนมถึงขนาดเก็บฟรีซอะนึกออกเก็บตู้เย็นอะเมฉันเห็นพวก
แต่อันนี้ตรวจมาสิบอะผมผมผมให้ดูแล้วกันเดี๋ยวจะหาผมว่า มันจะเหมาะหรือเปล่าวะ
ก็อย่าเลยก็คือไม่ก็คือเอาง่ายคุณคุณสัมภาษณ์ไปไปตรวจแล้วคือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์คือมันไม่ได้มีลูกอะ
ถูกต้องป่ะอันนี้คือแบบว่าพูดภาษาตรงคือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ไม่มีลูก

อืม

แต่คำถามคือเออใช่ทำเพื่ออะไรก่อน
แล้วที่สำคัญเนี่ยปกติแล้วเนี่ยนะฮะ คุณจะตกใจมากกว่านั้น

ปรากฏบางปะม้าเขาออกมายืนยันว่าไงรู้ป่ะ เออ
โรงพยาบาลเขาไม่ได้ทำคลอดมานานมากแล้ว
แผนกคลอดแล้วจะไปคลอดได้ยังไง เออถ้าถ้าปิดแผนกคลอดแล้วเขาถ้าสมมติคนจะท้องแก่ แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งตอนไปรับศพเด็กเนี่ยนะฮะ ห้องที่ต้องรับศพเด็กเนี่ยมันอยู่
อยู่ดีแต่ไปขึ้นไปรับศพอยู่ชั้นสามซึ่งมันเป็นไปไม่
ได้ อ่า คือก็นางคิดเองเออเองทิพย์ไง เอาแต่เขาก็ยังดันทุลังไป
ตรวจที่อื่นนะคุณแม่ นี่ขนาดพี่หนุ่มพาไปตรวจนะเนี่ย ก็เขามั่นใจว่าเขา
คือสามีมั่นใจว่าเมียตัวเองไม่ได้โกหก

ผัวก็ต้องรู้สิว่าเมียท้องไม่ท้อง

ไม่ยังไงท้องแฝดมันก็ต้องใหญ่ถูกต้องไหมท้อง

ท้องยังไงก็คือท้องแฝดยังไง

คือท้องเดียวมันก็ต้องเห็นอยู่แล้วล่ะพี่เก้าเดือนอะเนาะ คือ ไม่แต่เก้าเดือนผัวยังไม่รู้เหรอว่าเมีย หรือเขารู้กันไงก็ไม่รู้อีก แล้วแบบอู้ก็ มันมีอีกอย่างหนึ่งนะถ้าจะทำกันให้สุดแบบขอโทษสุดตีนเลยนะต้องเอาน้ำนมเนี่ยไปตรวจอืม
หา ดี เอ็น เอ ซึ่งซึ่งซึ่งแบบมันก็ มันมันก็คงไม่ต้องไปถึงขั้นนั้น เออว่าใช่ ของเขาหรือเปล่าเหนื่อยไหม ฉันว่าจบ
จริงมันมันไม่รู้จะตอบยังไงอะ

โกหกไม่โกหกมันเป็นเรื่องของทางข้อกฎหมายต้องไปคุยกันละ
ถูกไหมฮะโรงพยาบาลก็จะฟ้องจะมีการแจ้งความ
หมินประมาทอะไรก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องของข้อกฎหมาย
เราก็คือทำในมุมของการที่พิสูจน์เท่านั้นเองว่า
ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงเพราะสังคมเขาจับตามองอะไรอย่างเงี้ย
อืมเราทำแค่นี้พอละสุดท้าย
ข้อเท็จจริงมันเกิดขึ้นกับทางข้อกฎหมายเดี๋ยวตำรวจเข้าไปสืบต่อเอง

เพราะเราไม่อยากไปตัดสินหรือไปคิดอะไรมากกว่านั้น
เพราะว่า ไม่ไม่อยากจะเป็นไปถึงขั้นแบบบอกตรงนะ เออ
ตั้งแต่เจอเรื่องของจักรจันทร์อะ อาคัมซีรีอะ ตาลทิพย์นั่นอะมันก็แบบ อืม

อย่ามาเอาฉันไปเกี่ยวข้องฉันไม่รู้จักจักรจันทร์

ขับเฮาส์กันเป็นวันวันคืนคืนฉันไม่เอาด้วย
เหมือนเอ๊ะหูฝาดหรือเปล่าฉันจะไม่เกี่ยวข้องเมื่อคืนขยี้ใหญ่เลย

แต่ตอนแรกขอโทษที่ผมไม่รู้ว่านางเอกที่คุณพูดถึงกันเขาเคยร้องเพลง

เออแต่พี่ไม่รู้ พี่บอกว่า

เขาไม่ได้ร้องเพลงใช่ไหมไม่เป็นไรหรือเปล่าคนเขาส่งมาหาหนูกันใหญ่ใครใคร
ผมรู้ แต่ผมรู้ว่าเขาไม่ได้ร้องคิดว่าเขาไม่ได้ร้องเพลง พี่หนุ่มย้ำอยู่ว่าเขาไม่ได้ร้องเพลง
แต่เขาร้องเพลงใช่ไหมล่ะ ใช่แต่ผมไม่รู้เขาร้องเพลง ในข่าว
แต่จริงแล้วสุดท้ายออกมาคือคนเดียวกัน คนเดียวกัน แล้วหนูก็ถามพี่หนุ่มเขาร้องเพลงไม่ใช่เหรอเขาร้องเพลง พี่ก็ย้ำ
ก็ย้ำเหมือนกันทั้งคู่เลย ไม่ร้องไม่ร้องที่ปล่อยเขา
ดิ้นไปเองเดี๋ยวหนูจำประโยคนี้ได้ที่ปล่อยให้ชาวทวิตเตอร์ดิ้นไปเองเนี่ย นั่นแหละ
ผู้ชายคนที่เอาไปลงข่าวก็ไม่ใช่นะ

ผู้ชายที่แบบไปเป็นนักข่าวไปเขียนเขียนนั่นน่ะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่อีกคน เขาด่านะเธอผู้ชายเขาด่านะ

ไม่ใช่ตัวจริง มีทั้งตัวจริงและคนที่ถูกพาดพิงถึง โอ้ตายแล้ว

ฉันรู้จัก ฉันรู้จัก คนนี้

เออแต่ตอนแรกที่เป็นข่าว รู้จักอีกแล้วรู้จักอีกแล้ว
รู้จักอีกแล้วรู้จักอีกแล้วเมื่อกี้บอกว่าไม่รู้จักฉันไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
รู้จักอีกแล้ว ไม่รู้จักอีกแล้ว ไม่พอตอนแรก
ตอนแรกไม่รู้ว่าผู้ชายคนไหนไงเขาก็ไปตามสื่อของเขา
เมื่อกี้ฉันไม่รู้จักเลยตั้งแต่เรื่องจักรจันทร์มาฉันไม่รู้จัก
ตอนแรกไง โอ้แต่เมื่อคืนขยี้ใหญ่เลยถ้าเกิด
ถ้าเกิดขายผงซักฟอก หมดแล้วอะฉันมีสายสืบ เป็นแหนนะจ๊ะเธอ

อันนี้ดีกว่าแม่ขยี้เรื่องนี้ก่อนอุ้ย
คนอยากรู้เนี่ยหนี้หนึ่งล้านล้านล้านเปิดตัวเลขหนี้สาธารณะไทย

ไปดูเรื่องของพระนอน

ไม่ใช่พระนอนเนี่ยนอนอยู่ข้างถนน
แล้วตำรวจเนี่ยเขาไปเจอนะฮะเขาก็ไปถามปรากฏพระเนี่ยแจ้งจับนะ
ข้อหาได้ไหม รบกวนเวลานอน เอ้า มันมีข้อหานี้ได้ด้วยเหรอ?
ก็นี้อะก็ดูสิเนี่ย อ้าวมีเสียงไหม หลวงปู่เมาหรือเปล่า
ลองฟังหน่อย อ่าไม่มีนะอะดูนี่นอนละ พระนอนจ้ะ
แล้วมันไม่กลับวัด วัดไหนครับหลวงตา ที่จังหวัดอะไร เนี่ยฮะ
หลวงตาจำวัดอยู่วัดไหน ไม่พูด อะกูง่วงกูอะ

เนี่ยนะฮะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาได้รับแจ้งเหตุบอกว่ามีบุคคลแต่งกายคล้ายกับพระสงฆ์
แล้วก็ไปนอนอยู่บริเวณเก้าอี้ริมเขื่อนแม่น้ำบางประกง ตำรวจเองเนี่ยนะฮะ
ก็เดินไปถามครับไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ไปพบพระสงฆ์นะฮะนอนอยู่ก็เลยสอบถามว่ามาจากวัดไหน
ทำไมมานอนบริเวณนี้ แต่พระรูปดังกล่าวเนี่ยโวยวายนะ
โวยวายใส่ตำรวจนะครับแล้วก็ลุกขึ้นเดินไปแจ้งความที่โรงพัก
ด้วยเหตุผลเพราะถูกมารบกวนเวลานอน คือท่านจะนอนไปกวนท่าน อืม
ด้านตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาก็พยายามสอบถามว่าพระรูปนี้มาจากวัดไหน
แต่ไม่ได้รับคำตอบนะฮะ ก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยตามไปดูว่ากลับวัดไปหรือยัง
สุดท้ายพระก็เผยว่าเดินมาจากวัดแสนภูดาษที่อำเภอบ้านโพกำลังจะเดินกลับวัด
แล้วก็เอ่อในช่วงรุ่งเช้านะฮะอ่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไปรับอ่า
บินทบาทพร้อมกันนี้ยังระบุนะครับว่าตนเองเนี่ย
เป็นลูกน้องของพลเอกประยุทธ์จันโอชา โอ้โห พระเหรอ
นายกมนตรีพระบอกอย่างนั้นโอ้โหแล้วก็ยังเป็นลูกศิษย์ของ
โปรโมเตอร์มวยคนดัง ทรงชัยรัตนสุบรรณ เจ้าหน้าที่ก็ คือ โอ้
นะฮะเชื่อว่าพระรูปนี้เนี่ยน่าจะมีอาการที่ไม่ปกติแล้ว
ก็เลยอยากจะฝากหน่วยงานกรมพุทธเนี่ยนะฮะ
ให้ลงมาตรวจสอบหน่อยว่าเป็นพระจริงหรือเปล่า
เอาลองฟังเสียงท่านหน่อยสิ ไม่มีนะ ไม่มี
พูดไม่รู้เรื่องเหรอมีไหม อ่า โถ
หมอก็นัดผ่าวันที่หนึ่ง เนี่ยเนี่ยอืม
เสียงเบาเหรอ อ่า เอ้คุณพระดำ
ทำไมคุณไปร้องอยู่ตรงนั้นน่ะ อีบ้าฉันกำลังเตรียมข้อมูลในการอ่านข่าวอยู่
นี่นี่ข่าวต่อไปต้องเป็นเขาขยี้ไง
เขาต้องมีข้อมูลลึกซึ้งนิดนึง อ่าไปพี่มดเอาเลย เนาะโอเค
เชิงเศร้า อย่างแรกเมื่อวานนี้ที่คนเขาบอกหนี้สาธารณะของเราเนี่ย
ตอนนี้มันคือเอาง่ายคือว่าขาดทุนนั่นแหละประเทศไทยของเรา
ถ้าสมมุติเราทำการค้าการขายกันก็หมายหมายถึงการขาดทุน
คนแรกคนก็เลยอยากจะรู้ว่าไอ้หนี้สาธารณะที่เขาพูดว่า ล้านล้าน
ล้านล้านแล้วก็จะมีการกู้อีกเจ็ดแสนล้านเนี่ยมันคืออะไรเราขอใช้คำว่าหนี้สาธารณะก่อนดีกว่า
หนี้สาธารณะเนี่ยถ้าเอาจริงแล้วหนี้สาธารณะหมายถึงว่าการกู้ยืมเงินของรัฐบาล
รัฐบาลมีรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่ายอันนี้คือต้องรู้กันแล้วก่อนคือ
แสดงว่ารายได้ของรัฐบาลคือการจัดเก็บภาษีนี่แหละไม่เพียงพอกับรายจ่าย
จึงจำเป็นต้องกู้เงินไปจ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะรัฐบาลของประเทศอย่างพวกเราเนี่ยคือถือว่าเป็นประเทศกำลังพัฒนาถูกต้องไหมฮะ
แต่เดิมเนี่ยเรามีความรู้สึกเกี่ยวกับการก่อนหนี้ยืมสินเนี่ยในทางที่ไม่ดีนะครับแต่เขาบอกว่าครัวเรือนไหนก็แล้วแต่ที่แบบว่ามีหนี้เยอะเนี่ย
มันก็ไม่ใช่จะดีหรอก ใช่ไหม แต่คราวนี้เขาหมายถึงว่าถ้าสมมุติประเทศใดที่มีหนี้สินอยู่มาก
แสดงว่าฐานะทางเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะไม่มั่นคงหรืออาจจะแบบมีปัญหาทางเศรษฐกิจหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีการกู้กู้กู้หนี้กู้
อะไรมาอย่างนี้มากมายนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แหละเขาถึงบอกรัฐบาลเนี่ยจึงมีความจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินเพื่อพัฒนาประเทศในการลงทุน
เอ่อทำให้ประเทศเนี่ยขับเคลื่อนต่อไปได้นะฮะแน่นอนว่าเมื่อวานนี้เว็บไซต์
ราชกิจจานุเบกษาเขาเผยแพร่อย่างหนึ่งครับเขาประกาศของกระทรวงการคลังเรื่องรายงานฐานะการเงินประจำสัปดาห์ของธนาคารแห่งประเทศไทย
ทุนสำรองเงินตาและกิจการธนบัตรนะครับได้แก่ประจำสัปดาห์สิ้นสุดวันที่ยี่สิบเอ็ด มกราคม
งวดประจำสัปดาห์สิ้นสุดวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบแปดมกราคมแล้วก็งวดประจำสัปดาห์สิ้นสุดวันที่พฤหัสที่สี่กุมภาพันธ์
ขาดทุนสะสมนะฮะหนึ่งล้าน หนึ่งล้านล้านก่อนนะฮะหกหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบหก สองร้อยสี่สิบหก ห้าร้อยเก้าสิบหกล้านล้านบาทฮะ
ก็คือล้านกว่าล้านนั่นแหละนะครับ ประชาชนก็เลยตั้งทุกไม่ใช่ประชาชนหรอกพวกเราเอง
เมื่อกี้เราเข้าใจแล้วว่าหนี้สาธารณะคืออะไรก่อนถูกต้องไหมฮะ ก็ปรากฏว่าประชาชนก็เลยตั้งสงสงสัยอะไรวะ อืม
ล้านกว่าล้านมันคืออะไรก่อนดีกว่า วันนี้มีเอ่อเพจ เฟซบุ๊กกระจ่างนะครับ
เขาได้กล่าวถึงตัวเลขดังกล่าวเขาอธิบายอย่างชัดเจนอย่างนี้เขาขยายเพิ่มเติมอย่างนี้
โดยรายละเอียดสำคัญคือเราอาจจะตื่นเต้นกับที่บอกว่าเราขาดทุนล้านกว่าล้าน
ถูกต้องป่ะเพราะชาตินี้ทั้งชาติพวกเราก็ไม่รู้จะเห็นเขาว่าเงินล้านล้านเป็นยังไง
แต่อันนี้มันสำหรับประเทศไทยเราอาจจะตื่นเต้นกับราชกิจจานุเบกษากับตัวเลข
ทุนสะสมประมาณหนึ่งล้านล้านบาท อันมาจากรายงานฐานะการเงินประจำสัปดาห์ของธนาคารประเทศไทย
แต่จะบอกว่านี่เป็นรายงานฐานะการเงินของประเทศครับ
แบบคำว่าตัดคำว่าธนาคารออกไปดื้อจนพากันให้เข้าใจผิดว่า
นี่เป็นภาระของใคร บางคนบอกอะทั้งหมดแล้วเนี่ยไอ้ล้านกว่าล้าน
มันก็คือภาระของคนทั้งประเทศหรือเปล่า ใช่ถูกต้องไหม
เพราะมันเป็นของประเทศหมดเลยนี่มันเป็นภาระของใคร
เราจะใช้คำว่าหนี้สาธารณะได้ยังไงเขาบอกอย่างนี้ครับว่าจริงแล้วเนี่ย
ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นองค์กรที่ไม่ได้มีไว้ทำกำไรแต่มีไว้ดำเนิน
นโยบายทางการเงินเพื่ออะไรฮะเพื่อรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ
ไม่ว่าจะเป็นการเราจะเห็นไหมถึงเวลาปุ๊บจะมีการออกพันธบัตร
พันธบัตรเมื่อก่อนครั้งนี้ยังไม่ได้ออกมั้งพันธบัตรใช่ไหมครับ
จะต้องมีการออกพันธบัตรเพื่อที่จะเอาเงินไปหมุนเวียนก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ
แลกเปลี่ยนหลักทรัพย์ต่างประเทศเพื่อไว้เป็นกองทุนสำรองระหว่างประเทศ
เวลาที่รัฐบาลเขาพูดกันในกองทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยอันนี้ก็เกี่ยวด้วย
รวมไปถึงทำให้ค่าเงินบาทไม่ผันผวนอย่างที่เขาบอกว่าสิ่งที่เรากลัวมากที่สุด
หลังจากนี้คืออะไรเงินเฟ้อเงินเฟ้อคืออะไรข้าวของข้าวยากหมักแพงนั่นแหละ
เงินเฟ้อคือเมื่อก่อนเอาง่ายเราเคยมีเงินยี่สิบบาทเรากินข้าวมันไก่ได้
ทุกวันนี้กินได้ไหมล่ะไม่ได้ ใช่ไหม ต้องใช้เงินมากกว่าเดิมเพื่อซื้อของเท่าเดิม
เมื่อก่อนก๋วยเตี๋ยวเรามียี่สิบบาทเรากินก๋วยเตี๋ยวได้
มีน้ำแข็งได้แก้วหนึ่งทุกวันนี้ได้ไหมล่ะก๋วยเตี๋ยว ไม่ได้ ไม่ได้
อันนั้นแหละก็คือเงินเฟ้อเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีคนที่ดูไว้ค่าเงินเนี่ย
ให้ผันผวนตัวเลขขาดทุนสะสมก็มาจากการดำเนินนโยบายดังกล่าวนะครับ
ซึ่งเมื่อตีกลับเป็นค่าเงินบาทถ้าค่าเงินบาทแข็งก็จะทำให้เกิดการขาดทุนในส่วนนี้เหมือนกันนะครับ
ในส่วนเรื่องตรงนี้ดีกว่าที่คนทั้งประเทศเนี่ยเขาตกใจกันมากมายถึงการขาดทุนแตะหลักหนึ่งล้านล้านบาท
ทะลุหนึ่งล้านล้านบาทตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนปีที่แล้วนะฮะ
หกสาม ตามกฎหมายเขาประกาศว่าต้องรายงานทุกสัปดาห์ครับแล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ย
ซึ่งเพิ่งเป็นที่ฮือฮากันนั้นเป็นรายงานของเดือนกุมภาพันธ์สี่กุมภาพันธ์
ถ้าดูในเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมีรายงานถึงสิ้นเดือนเมษายน
แล้วก็ตัวเลขดังกล่าก็ยังคงอยู่ฮะนี่เราดูกันอย่างนี้
แล้วก็คงจะออกประกาศราชกิจจานุเบกษาให้เราตื่นเต้นในเรื่องเดิมครับ
เมื่อตรวจสอบจากเว็บไซต์แล้วสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะก็พบว่า
ข้อมูลหนี้สาธารณะคงค้างณเดือนมีนาคมของประเทศไทยเนี่ย

มากนะที่จริงคุณอ่านข่าวเที่ยงมาคุณฟัง
หมวยเล่าช็อตฉันแอบดูอยู่นะ
หวยเขาอธิบายเลยนะว่าตรงนี้คือเท่าไหร่ปีนี้เท่า

เรื่องทั้งหมดมาแล้วแปดล้านล้านกว่า

โดยแบ่งเป็นหนี้รัฐบาลเนี่ยของรัฐบาลที่ติดหนี้อะนะ
รัฐบาลตอนนี้คือ เจ็ดจุดสามแปด ล้านล้านบาทนะฮะ
หนี้รัฐวิสาหกิจวิสาหกิจรัฐวิสาหกิจคืออะไร

หนี้รัฐวิสาหกิจเนี่ยจุดเจ็ดก็เจ็ดแสนเกือบแปดแสนล้านบาท
นี่รัฐวิสาหกิจที่ทำธุรกิจในภาคการเงินคือเอาง่ายคือรัฐบาลไปค้ำประกันเนี่ย
อยู่ที่ สองจุดแปดห้า แสนล้านบาท
หนี้หน่วยงานของรัฐเนี่ย เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท
อันนี้คือทั้งหมดเพื่อให้เราทำความเข้าใจกันไป
เพราะว่าไม่ใช่ประเทศอย่างเดียวก็คือตอนนี้ทุกประเทศโดนโควิดกันหมด

เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีเกี่ยวกับ

เอ้าพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้า

มีน้ำทิพย์ควงหนุ่มปริศนาเที่ยวทะเล คุณแม่รู้เรื่องนี้ไหมรู้ไหม

เคที่ดอร์ Vitamin C Day Cream and Vitamin C Spot Serum อะพี่มด ข่าวคุณแม่เล่า

แล้วเคยร้องเพลงไงแค่กระจกใสบาง

ว่างเว้นจากการตกเป็นข่าวกับหนุ่ม
โพสต์ภาพเที่ยวกับ บีน้ำทิพย์ด้านบีก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งอิโมจิเบา
แล้วก็ลงภาพขี่เจสกีกับหนุ่มปริศนาซึ่งหนุ่มปริศนาคนที่ลงรีโพสต์เนี่ย
งานนี้หลายคนบอกเฮ้ยใช่รักครั้งใหม่ของ ของบีหรือเปล่า
เนี่ย เนี่ยดูดิ ทำไม ใช่ไหม ไหน เจ็ตสกี เจ็ตสกี
เราอ่านเราผ่านไปบีน้ำทิพย์นะฮะก็ไปดูกันเอาเองซึ่งหลายๆคนก็รู้ว่าเนี่ยแหละใช่
เอาง่ายคือเมื่อวานที่เขาอ่านอ่านอ่านอ่านกันอะทัวร์ก็ไปลงที่ยายบีเหมือนกัน
ว่าไอ้บีใช่ไอ้บี เดี๋ยวนะไอ้คำว่าเขาอ่านอ่านอะ
กูเห็นแฉนะขยี้อยู่อันเดียวเลย
อีหนุ่มอีหนุ่มเธอเริ่มก่อนในข่าวใส่ไข่
ขอโทษนะครับ ไม่จริงเลยผมอะเป็นคนบอกดูนะเมื่อวานใครเล่าข่าว
ผมไม่พูดเลยผมมันเป็นจัญญบัน ถูกป่ะฮะ แต่ไอ้ตกกลางคืนน่ะ เธอมีคำว่าจัญญาบัน
พูดชื่อด้วยเหรอเมื่อคืนอะ ฉันไม่ได้พูดชื่อ
ไม่ได้พูดแต่ก็พูดชี้ทาง

ภรรยาของคุณฟุ๊กก็มาก่อนถ้าสมมุติเราไปชนบุรีไปพัทยา

แล้วเขาก็มีเหตุเลิกลากันไป
คนก็เลยสงสัยว่าเนี่ยใช่หรือเปล่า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
ทำไม ก็ เดี๋ยวคนจำหน้าได้อีก

หรือเปล่าที่แบบเมื่อวานนี้อักษรย่อที่มีเพจนึงเขาพูดถึง
เพราะตอนแรกทัวร์ไปลงที่ใครรู้ไหม
ไม่ใช่เชนธนาบางคนบอกไงรู้ป่ะอ๋อฟุกฟุกไหนฟุกเกิกพลลูกก็เพิ่งคลอด
บอกไม่ใช่ ไม่ใช่ คนบอกอะไอเชตนาลูกก็เพิ่งคลอดคนที่สอง
ก็รวยเหมือนกันถูกต้องป่ะอะฟุ๊กเกิกพลลูกก็เพิ่งคลอดคนที่สอง
ไม่ใช่อืมเขาก็เลยบอกวันนี้คนก็เลยมาสงสัยอ้าวนี่หรือเปล่าแล้วปรากฏว่า
มันก็มีภาพออกมาด้วยว่าเฮ้ยเขาแบบว่าหนูทำไมเธอดู
ทวิตเตอร์ไม่สนใจในเวลาฉันอ่านข่าว เวลาเธอเล่า เรื่องเด็ก ไม่ผมผม ผม
ผมผมไม่อยากผม ผมไม่อยากผมไม่อยากเห็นคุณเป็นเหมือนฉันตั้งใจฟัง

เวลาฉันอ่านข่าวท้องทิพย์ท้องเทิบฉันนั่งตั้งใจฟัง
เวลา สาบานว่าตั้งใจฟังกูเห็นนั่งกดโทรศัพท์อยู่นั่นน่ะ

ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาไม่อยากเอากลับมาเก็บ

อยู่เฉยใส่หัวโควิด ไม่สรุปนะคุณแม่เดี๋ยวคนก็มาถาม

ให้คนก็ทัวร์ลงคุณเราไม่ได้ว่างพอที่ให้ทัวร์ลง
อะลิซ่า ไม่อยากจะรู้เฉยๆว่าสรุปคือ

สรุปก็คือรอพี่เบียออกมาบอกว่าคนนี้ใช่หนุ่มใหม่ของเขาหรือเปล่า

นึกออกไปสรุปอะไรแองจี้สรุปอะไร
ปกติคนชอบเขียนบอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูแม่มดดำว่าแม่มดดำจะโทรไปหาหรือเปล่า
เขาทำไมอะลิซ่าแบ็คพิง ไม่ คุณไม่ต้องเรียน
นิ่งจบให้สวยๆคุณว่าควรจะจบเรื่องนี้ยังไง จบแล้วนี่ไงจบแล้ว

ข่าวเอาไปลงเต็มไปหมดเลย ไม่ใช่ก็คนเขา

ก็คือเขามีลูกจริงจริงแต่ไม่ได้ลูกสอง ลูกสอง

ขาเผือกหูผึ่งปมนางเอกดังแย่งสามี

มีสายเขามีพี่แหน่อยู่อย่างเงี้ยเหรออืม
ข่าวลิซ่าแบ็คพิงค่ะ ขนาดโบท็อกแน่นขนาดนี้ คิ้วยัง เขาอยู่ เฉยๆคุณแม่ก็โยนให้เขา

พักเดี๋ยวค่อยมาดูลิซ่าเพราะว่าลิซ่าคือเลิศมากแล้วก็ดีมากจริง

อีกเรื่องหนึ่งสำหรับวันนี้ตั้งแต่เช้าที่เราเห็นนะคะคุณแม่น้องปุ๊กลุ๊ก
ฝนทิพย์นะคะตอนนี้ก็อาการคุณแม่ปลอดภัยแล้วค่ะ

หัวฟาดพื้นไปแล้วก็หยุดหายใจไปชั่วขณะหนึ่ง
แต่ว่าตอนนี้ก็อาการอัปเดตมาเรียบร้อย
คืออาการ ใช่เส้นเลือดที่สมองค่ะ เส้นเลือดแตก
สงสารจริงแล้วบอกไปโรงพยาบาลแรกไม่ไม่ไม่
ได้ก็ต้องไปอยู่โรงพยาบาลสอง ก็ต้องรีบย้ายไปนะคะ
กลับมาเจอกันวันจันทร์ฮะหนุ่มหยุดไปนะฮะวันจันทร์ฉันจะจัดรายการ
คืนนี้ขยี้อีกไหมขยี้อีกไหมคืนนี้คุกนะผมบอกให้เดี๋ยว

สวัสดีครับ ไปดีกว่าสวัสดีค่ะ